คุณผู้ชมครับช่วงนี้ราคาข้าวของสินค้าหลายอย่างมันแพงขึ้น

หนึ่งในนั้นก็คือแก๊สหุงต้มใช่ไหมที่ปรับราคาขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยวันนี้เขามีคำแนะนำที่โอ้โหคนก็พูดถึงกันเยอะ
นี่จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานนะคุณเขมสอน
เตามหาเศรษฐีค่ะ เตามหาเศรษฐีเลยเหรออ่าปกติเตาอั้งโล่หรือว่าเตาถ่านที่ใช้โดยทั่วไปเนี่ย
มันจะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบนึง มันจะเตี้ยกว่านี้แต่เตามหาเศรษฐีเป็นรูปทรงแบบนี้อืม
ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเนี่ยแนะนำ
บอกว่าควรจะใช้แบบนี้นะชื่อย่อก็คือพอพอนะฮะบอกนี่คือเตามหาเศรษฐี
ร้อนสูงประหยัดถ่านทนทานช่วยประหยัดเงินอ่าพอพอขอนำเสนอเตาหุงต้ม
ประสิทธิภาพสูงหรือเตาซุปเปอร์อั้งโล่ ถ้าตามบ้านเรือนของเราที่มีใช้อยู่คือเตาอั้งโล่
ใช่ นี่คือซุปเปอร์อั้งโล่ถามว่าทำไมถึงแนะนำให้ใช้ตรงนี้นะฮะ
เนื่องจากมีประสิทธิภาพนะครับมีความร้อนมากกว่าเตาอั้งโล่ตามท้องตลาดถึงมากกว่าถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าหากบ้านเรือนหันมาใช้เตามหาเศรษฐีเนี่ยจะประหยัดไม้ประหยัดฟืนประหยัดถ่าน
ที่เอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ถึงห้าถึงหกร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อปี
ถ้าหารสิบสองเดือนเข้าไปเนี่ยก็ตกแล้วประหยัดครัวเรือนละห้าสิบบาทต่อเดือนได้
คุณสมบัติเด่นของเตามหาเศรษฐีนะครับเพลียวน้ำหนักเบากว่าให้ความร้อนสูง
อุณหภูมิกลางเตาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส
ประหยัดถ่านกว่าเตาอ้างโล่ท้องตลาด
วางพัชนะหุงต้มก็คือหม้อได้ถึงเก้าขนาดนะฮะ
ตั้งแต่เบอร์สิบหกถึงเบอร์สามสิบสองหลายคนถามว่าอ้าวไม่เกิดมลพิษเหรอ
ค่ะ ทางพอพอบอกว่าขณะหุงต้มไม่มีควันและก๊าซพิษเกิดขึ้น
เนื่องจากเผาไหม้สมบูรณ์กว่าและอายุการใช้งานเฉลี่ยมากกว่าสองปี
นี่นะฮะหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
ที่เขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ บางคนก็เห็นด้วย ค่ะ
บางคนก็บอกอยู่คอนโดทำยังไงอยู่ในหมู่บ้านที่ไม่เหมาะกับการใช้เตาจะทำยังไงดี
ความคิดเห็นหลายร้อยความเห็นค่ะ
ก็ต้องให้เหมาะกับบ้านที่ใช้เตาใช่ไหม
มันเหมือนเราย้อนยุคอะพี่อุ๋ยทำไมเราต้องถอยหลังย้อนยุคไปใช้เตาถ่านอย่างนี้เหรอคะ
บางคนก็บอกนี่กระทรวงพลังงานไม่ใช่เหรอ
นี่แนะนำให้เรากลับไปใช้เตาถ่านหรือยังไง ค่ะ
แต่ทางทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกเป็นการแนะนำ
เตามหาเศรษฐีก็อย่างที่เห็นนะครับทุกผู้ชมครับ

ก็อาจจะเป็นทางออกหนึ่งที่ทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงานแนะนำในช่วงเวลานี้ที่น้ำมันราคาแพง แก๊สหุงต้มก็ราคาแพงนะฮะ ถ่านยังราคาแพงยังราคาขึ้นอะ คนขายถ่าน ค่ะ ถ่านราคาขึ้นใช่
ค้าถ่านปกติขายถุงละยี่สามสิบวันนี้ขอขึ้นห้าบาทเป็นถุงละ
พ่อค้าขายถ่านบอกเขาก็ต้นทุนเพิ่มขึ้นเขาต้องใช้น้ำมันนะ

เพราะฉะนั้นถ้าใช้เตามหาเศรษฐีเนี่ยใช้ถ่านน้อยกว่า
อ้างโล่ปกติก็เหมือนกับว่าคุณก็จะได้ประหยัดไปด้วย
วันนี้เราไปสำรวจนะฮะร้านต่างโดยเฉพาะร้านจำหน่ายเตานะ

ราชบุรีเนี่ยมีร้านเตาทองราชบุรีอยู่ที่ตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองนะฮะ
ร้านนี้เขามีนะฮะเตามหาเศรษฐี
นี่เขาทำเตามหาเศรษฐีเลยนะครับเป็นเตาประหยัดพลังงานที่กระทรวงพลังงานเนี่ยแนะนำ
เจ้าของโรงงานบอกว่าเตามหาเศรษฐีตอนนี้ลูกค้าเนี่ยออเดอร์กันมาแบบรัว

จนผลิตไม่ทันเลย คุณสมบัติก็เหมือนกับที่ทางกระทรวงพลังงานเขาบอกนั่นแหละ
ก็คือกลไกของเขาเนี่ยคือหนึ่งคือเผาไหม้โดย
สมบูรณ์ รังผึ้งจะหนากว่าเตาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ
แล้วก็ส่วนที่เป็นขอบเตาด้านบนเนี่ยเราจะตัดตรง จะไม่มีการเว้าโค้งลง
ในห้องเผาไหม้ครับมันความร้อนเนี่ยมันระอุ ที่ใต้ก้นหม้อ
โดยที่ความร้อนเนี่ยมันไม่แลบออกด้านข้างมันไม่เสียความร้อนออกไปด้านข้าง
มันจะอังอยู่ที่ก้นก้นเตาเดียวเพราะว่าปากขอบเตาเนี่ยมันเสมอ
คือที่ตรงนี้เนี่ยเขามีเตามหาเศรษฐีจำหน่ายนะฮะ
ซุปเปอร์อังโล่นะครับ แต่หลายที่เขาก็ยังไม่มีนะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่ร้านจำหน่ายพวกอุปกรณ์เครื่องครัวนะฮะ
ตลาดห้วยขวางก็ไปนะคุณเขียนมาสอน ตลาดจตุจักรก็ไปนะ
ตลาดท่าน้ำนนก็ไป เพื่อจะไปลองดูซิว่าเอ๊ะมีเตามหาเศรษฐีไหม
นี่ปรากฏว่าทั้งสามตลาดยังไม่มีนะฮะยังเป็นเตาอ้างโล่แบบปกติที่มีใช้อยู่
เห็นไหม อ่าซึ่งตอนนี้เขาแนะนำว่าถ้าเป็นเตาอั้งโล่แบบซุปเปอร์อั้งโล่เตามหาเศรษฐีเนี่ย
จะประหยัดถ่านประหยัดฟืนมากกว่า ความร้อนดีกว่า อืมงั้นหมายความว่าแนะนำไปก็อาจจะไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆด้วยสิ
ใช่ คือถ้าเตาอ้างโล่ปกติจะราคาสักประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ ถ้าซุปเปอร์อ้างโล่หรือเตามหาเศรษฐีเนี่ยสองร้อย
ก็ยังไม่เจอเห็นยังไม่เจอครับผม
สาเหตุที่เขายังไม่เอามาขายมันมีอะไร
น่าจะอยู่ที่ ผู้ผลิตมากกว่าที่ยังยังไม่มา

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทางกระทรวงพลังงานเขาแนะนำในช่วงเวลานี้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะคุยกันมาหน่อย
บ้านไหนยังใช้เตาอ้างโล่เตาถ่านอยู่บ้าง ต่างจังหวัดน่าจะใช้เยอะอยู่ ค่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะยากหน่อยค่ะ แต่ในกรุงเทพเนี่ยลำบาก
อย่าว่าแต่ ปรุงอาหารแล้วจะรบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าเลย
จุดเป็นหรือเปล่า กำลังจะถามว่าให้พี่อุ๋ยจุดจุดเป็นไหมถามจริง
ผมต้องไปฟื้นวิชาลูกเสือเลยนะ หรือไม่ต้องไปซื้อแบบพวกขี้ใต้อะไรพวกเนี้ย ใช่เหมือนลูกเสือเนตรนารี ให้ดิฉันจุดยังไงเออจุดยังไงยังยังยังรู้รู้เลยว่าตัวเองจุดไม่ได้อะจุดไม่เป็น ค่ะ สงสัยต้องหัดไว้บ้างนะ เราคงต้องหัดกันไว้บ้างเผื่อวันหนึ่งมันจะแบบโอ้โหแก๊สไม่ไหวแล้วจริงๆ ค่ะ